งานสวดพระอภิษฐรรมปทฤษฎีสหวงษ์ที่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์คืนที่สอง
มีประชาชนแฟนคลับและบุคคลที่มีชื่อเสียงร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนะคะ
ติดตามได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดกลางจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
พิธีสวดพระอภิธรรมศพป.ทฤษฎีสหวงศ์วันที่สองที่จังหวัดบุรีรัมย์เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ขณะที่จังหวัดบุรีรำเทศบาลเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ได้จัดทำคัทเอาท์ขนาดใหญ่และป้ายขนาดเล็กจำนวนหลายป้ายนะครับ
และตามถนนสายต่างในเขตเทศบาลเมือง
พร้อมกันนี้ทางเทศบาลยังได้จัดทำป้ายและสัญลักษณ์บอกเส้นทาง
ติดไว้ตามแยกและถนนสายต่าง
เช่นถนนจิระถนนเสด็จนิวัฒน์
ที่จะมุ่งหน้ามายังวัดกลางพระอารามหลวง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะมาร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมนะครับ

ประชาชนชาวบุรีรัมย์เดินทางมาร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของพระเอกอันเป็นที่รัก
ปทฤษฎีสหวงกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
มีทั้งแฟนคลับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ประชาชนชาวบุรีรำที่ทุกภาคส่วนนะครับมาร่วมงาน
โดยทุกวันในเวลา สิบนาฬิกานะครับก็จะมีการถวายเพลด้วย
การจากไปของคุณปอทฤษฎีนะครับ
ชาวบุรีรำทุกคนร่วมไว้อาลัยนะครับ
พร้อมกับพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าจะทำความดีรวมถึงรักคุณปอตลอดไป
ขณะที่ครูที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมนะครับ
ที่เป็นคนสอนปอตั้งแต่เด็กๆนะครับก็จะรักลูกศิษย์คนนี้ตลอดไปด้วยเช่นกันครับ
ติดตามได้จากรายงานครับ
ชาวบุรีรมและโรงเรียนบุรีรมพิธีปีจีน

ในศาลาสองศาลาธรรมนุภาพวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพนะครับโดยมีคุณต๊อดปิติและนุ่นวรนุชพิรมภักดี
ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมศพและใน วันศพวันที่สองนะครับ
พร้อมกับเจ้าภาพร่วมอาทิโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมโอเคนะประมาณนี้นะ
ซึ่งล่าสุดนะครับมีนักแสดงรุ่นใหญ่อาทิอุวิยดาอรสาพรหมประธาน อายุยุวดี
โฉมฉายฉัตรวิไลแม่ก้อยทาริกา
ขณะที่ดารานักแสดงอาทิอเล็กธีรเดช จอยรินานี อุวิยดา และเน็กเกตเสพสวัสดิ์นะครับ
ได้มาร่วมสวดพระอภิษฐรรมศพในคืนนี้ด้วย
ขณะที่ลานด้านข้างศาลาสองจุดที่สื่อมวลชนที่จุดที่สื่อมวลชนปักหลักรายงานข่าวนะครับ
มีพวงหรีดจากศิลปินดาราบุคคลสำคัญและทุกหน่วยงานทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่
ได้นำพวงหลีดมาไว้อาลัยจำนวนมาก
โดยบรรยากาศขณะนี้นะครับมีประชาชนชาวบุรีรัมย์
รวมถึงแฟนคลับและญาติพี่น้องได้มาร่วมงานกันประมาณ ห้าพัน คนครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่นี่นะครับที่วัดกลางพระอารามหลวงศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ